สำหรับมีเรื่องของคนในวงการบันเทิงเข้าไปเกี่ยวข้อง

ที่มีการก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันนะคะ

ผู้ปกครองของคู่กรณีเนี่ยต่างก็มาแจ้งความ

ทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาน

ตำรวจเองจะให้ความเป็นธรรมกับทั้ง

เข้ามาแจ้งความกับตำรวจนครบานวัดพระยาไกร

ที่บริเวณสวนสุขภาพใต้ทางด่วน

ผู้ปกครองของคู่กรณีเนี่ยเข้า
แจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับหลานสาวของแพทย์ในข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยเช่นกันค่ะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งความจากผู้ปกครองของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้ว
พนักงานสอบสวนก็ประสานขอผลตรวจร่างกายของคู่กรณีทั้งสองจากโรงพยาบาล
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับผลการตรวจร่างกายอย่างเป็นทางการนะคะ
จากนี้ตำรวจเองก็พยายามติดต่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจ
แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ถึงแม้จะให้ตำรวจไปเชิญตัวที่บ้านพักของทั้งสองฝ่าย

ตำรวจมีการประสานกับญาตินะคะให้รีบนำตัวบุตรหลานเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนโดยเร็ว
โดยยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนจะดำเนินคดีกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายในข้อหาใดนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนแล้วก็ผลตรวจร่างกายจากแพทย์ที่ทำการตรวจร่างกายค่ะ
ให้มาพบพนักงานสอบสวนมาแจ้ง ว่า เป็นยังไง
เพื่อได้ทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วมันเป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายก็กล่าวหากัน
เราก็ได้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
อยู่ระหว่างที่ติดตามให้ทั้งสองฝ่ายมาให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวน

ส่วนความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียล
พบว่านาฟชัดธนันหลานสาวของแพทย์นับประพาเนี่ยยังคงแชร์ข่าว
เกี่ยวข้องกับเหตุทะเลาะวิวาสนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้กับครอบครัวนะคะ
พร้อมทั้งน้อมรับความผิดพลาดของตนเองด้วย
แล้วก็มีการโพสต์ภาพให้กำลังใจคุณแพทย์นับประพา

จริงเป็นสิ่งไม่ตาย